คุณผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนนี้ฮะจู่ๆก็ไปต่อยเด็กนักเรียนชาย
ต่อยเสร็จปั๊บพลเมืองดีก็เลยเอาตัวเข้าไปบัง

ตำรวจมาถึงกล่อมไปสักพัก
เขาถึงจะยอมสงบสติอารมณ์

โทรบอกพ่อเราแจ้งความเลยลูก

ผู้ชายที่บอกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนั่นแหละ

พลเมืองดีเนี่ยถ่ายคลิปเป็นหลักฐานเอาไว้

ตำรวจก็รวบตัวคนที่ก่อเหตุเอาไว้
โอ้โหเห็นว่ามีคนถูกชกเลือดอาบด้วยนะครับ

กำลังเดินกลับบ้าน แถวๆปากซอยลาซานครับ โทรบอกพ่อเลยลูก
ก็ในพื้นที่แถวย่านบางนากรุงเทพครับ

ชกเด็กเสร็จปั๊บไม่มีสาเหตุด้วย
พลเมืองดีก็เลยตะโกนถามว่าพี่ชกเด็กทำไม
แล้วก็รีบเข้าไปห้ามเอาตัวไปกันบังน้องเอาไว้
พลเมืองดีเอาตัวบังเด็กที่ถูกชกเอาไว้แล้วบอกว่าทำทำไม
ผู้ชายคนนั้นบอกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย
แบบที่เขาพูดในคลิปเนี่ยฮะจังหวะแบบนี้พูดทำนองนี้เลย
กดหนึ่งเก้าหนึ่งตำรวจมาถึงครับตอนแรกไม่ยอมให้จับนะฮะ
หนีข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งสุดท้ายถูกคุมตัวกดพื้นเอาไว้ได้แบบนี้
พลเมืองดีเนี่ยนะครับเขาตามดูเหตุการณ์
ปรากฏว่าพยายามที่จะบอกตำรวจว่าต้องจับดำเนินคดี

มิ้นคุณผู้ชมเชื่อไหมฮะ จู่ๆอารมณ์เขาเปลี่ยนเลยอะพลิกเลยค่ะ อ้อ
เขาขอโทษเด็กแล้วก้มกราบเท้าครับ
ก้มกราบเลยเหรอคะ ก้มกราบเท้าเด็กฮะ
ตำรวจก็เลยเหมือนจะใจอ่อนจังหวะที่ตำรวจจะใจอ่อน
โอเคจะยอมให้ไกล่เกลี่ยพลเมืองดีพูดสวนขึ้นไปเลย

คือปล่อยให้เขามาทำร้ายประชาชนได้ยังไงครับเนี่ย
พอพูดแบบนั้นผู้ชายคนนี้อารมณ์พลิกอีกแล้วครับ
ขึ้นอีกรอบหนึ่งขึ้นรอบนี้คือจะวิ่งเข้ามา
จะมาชกพลเมืองดี จังหวะนั้นตำรวจกันเอาไว้ ค่ะ
เขาเลยฟาดหมัดใส่ตำรวจฮะ ตำรวจเลยรับลูกหลงไปครับ
พลเมืองดีตั้งคำถามโอ้โหถ้านี่เกิดว่าตำรวจไม่ถูกชกเนี่ย
คนนั้นจะถูกจับจะถูกดำเนินคดีไหมเนี่ย
สุดท้ายเนี่ยครับจับกดพื้นเสร็จเรียบร้อยก็ต้องส่งตัวไปที่โรงพัก
น้องที่ถูกต่อยตอนแรกโทรมาขอบคุณพลเมืองดีแล้วบอกว่า
พี่ครับคนที่เขาต่อยผมที่เขาอยู่ก็มาต่อยไม่รู้เรื่องรู้ราวเนี่ย
เห็นว่าโดนไปสองข้อหาทำร้ายร่างกายแล้วก็ทำร้ายเจ้าหน้าที่
ก็คือคุณตำรวจระหว่างปฏิบัติหน้าที่

นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปครับที่จุดเกิดเหตุ
แถวนั้นเป็นร้านสะดวกซื้ออย่างที่เห็นบริเวณตรงนี้

นายทศพรอายุ สี่สิบสอง ปีเล่าให้ฟังบอกว่า
คือคนก่อเหตุเนี่ยเขาข้ามถนนไปฝั่งตรงข้ามก่อน
แล้วก็ข้ามกลับมาที่ฝั่งนี้ที่มีร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็ไล่ชกนักเรียนชายสองคน
มีคนโทรแจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุการณ์

เหมือนว่าคนก่อเหตุน่าจะสติไม่ดีหรือไม่ก็เมาละมั้ง
ก็ถ้าขึ้นขึ้นลงขนาดนั้นไบโพล่าหรือเปล่า

ตำรวจคุมตัวตอนแรกก็ดื้อไม่ยอมให้คุมตัวครับ
ไม่น่าใช่คนแถวนี้เพราะไม่เคยเจอหน้ามาก่อน
ตำรวจคุมตัวไปส่งโรงพักบางนาเรียบร้อยแล้วครับ

กลัวเหมือนมันมันไม่ยอม คุมไม่อยู่เลยครับ
ครับผม นักเลงอะพูดคือนักเลงอะ

ถ้าไม่เอาเรื่องไม่จับไปก็เดี๋ยวก็กลัวจะไปก่อเหตุกับคนอื่นเหมือนเดิมครับ